ไฟล์ยิ่งใหญ่ที่เราอยากจะพูดคุยกันวันนี้นำมาฝาก
บัวขาวบัญชาเมฆทุกคนรู้จักกันดีนะครับ
ล่าสุดเนี่ยมีไฟล์ที่ เกิดขึ้นมาในวงการมวย
ผมว่าค่าตัวเยอะที่สุดแล้ว
เงินรางวัลในครั้งนี้สูงเกิน๑ล้านดอลลาร์สหรัฐ
คือช่วงสงการที่ผ่านมาโอ้โหกระแสข่าวนี้แพร่สะพัดเลยนะในโซเชียล

คือมันเป็นความฮือฮาที่เกิดขึ้นหลังจากจบการชก
คุณหลุนไฟก็มีภาพโปรโมทนี้ขึ้นมา
แต่ว่าบนเวทีเนี่ยนะครับทางฝั่งของคนจัดเนี่ยเขาก็ได้มีการถ่ายภาพนี้ออกมานี่
คือจับประกบคู่แล้วก็ตัดสินใจที่จะสู้กันเลยนะ
คือไปแทนที่ของบัวขาวตอนบัวขาวเอามาไทยไฟท์
อย่างนี้แล้วบัวขาวก็มามาหากินกับเอ่อ
โมเตอร์ในต่างแดนต่างไปหลายที่หลายทางมาก
สุดท้ายนะครับคนที่จัดเนี่ยเขาก็บอกมา
เขาบอกว่าอาจจะเพิ่มเงินรางวัลในการชก
ใครชนะเนี่ยอาจจะได้มากกว่า สามสิบห้า ล้านด้วย
อาจจะไปถึงสี่สิบล้านเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับ
กฎิกาการชกเนี่ยปกติเขาชกกันยกละสามนาทีพักหนึ่ง

ให้จบไปในยกเดียวเลย ยกเดียวเลย
อันนี้ถือว่าน่าจะเป็นกติกาใหม่เพราะเขาบอกว่าอยากจะสร้างกระแส
อยากจะสร้างกระแสให้ดูแล้วมันยิ่งใหญ่
แล้วก็เป็นเรื่องของเงินรางวัลที่เยอะที่สุดในการต่อสู้มวยไทยมา
ก็คือให้มากขึ้นไปเรื่อยเป้าหมายคือสิบล้านดอลลาร์สหรัฐ
ที่อยากจะให้เป็นในอนาคต ก็คิดว่า ยังตีขึ้นได้อีกนะ
ถ้าไฟล์นี้เปิดไปแล้วในกระแสดีนะผมว่านี่แหละน่าจะเป็นไฟล์เริ่มต้น
ที่ทำให้เกิดกระแสในการต่อสู้มวยไทย
ซึ่งล่าสุดฟลอยเมเวเทอร์ก็จะไปสู้กับทางคอนเนอร์เมเกอร์เกอร์
อันนี้ก็เงินโอ้โหค่าตัวเยอะมาก